ในช่วงเทศกาลกินเจกันอยู่ตลอดกินเจวันนี้เรามีอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะคะบอกเลยว่าอร่อยเด็ดและที่สำคัญนะคะปรุงครบรสอร่อยเต็มจาน
ตลอดกินเจมีเมนูเจจานเด็ดมาแนะนำกันค่ะแล้วการปรุงรสส้มตำให้แซ่บนัวรสชาติจัดจ้านแบบนี้คืออะไร
ปักหมุดกันเลยที่ร้านอาหารเจบ้านต้นถั่ว อยู่ในตลาดลานพระรูปคลองสองธัญบุรี เปิดขายอาหารเจตลอดทั้งปีค่ะ
ร้านอาหารเจบ้านต้นถั่วนี้เกิดจากการรวมตัวของนักปฏิบัติธรรมที่เลือกกินเจตลอดชีวิตค่ะ
รายได้จากการขายอาหารเจจะนำไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมรังสิต
ที่นี่คุณป้าป้าจะแทนตัวเองกันว่าผู้ดูแลร้านค่ะ ทั้งช่วยกันทำอาหารและจัดร้าน
ส่วนเมนูเด็ดๆก็จะมีทั้งอาหารเจในแบบอีสานและก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวที่ต้องบอกว่าน้ำซุปกลิ่นหอมกรุ่นมากๆ
อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าส้มตำเจจานเด็ดอยู่ตรงไหน
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่การตำแล้วก็เครื่องปรุงมีปลาร้าเจ มีมะละกอสด มีมะเขือเทศสด มีมะนาว ใส่ถั่วฝักยาวนิดนึง จะเพิ่มความอร่อยกว่านั้นต้องใส่ใจค่ะ
เมนูส้มตำที่ได้ลีลาการตำอย่างม้วนชื่นแล้วก็เติมด้วยเครื่องปรุงอย่างพอดีช่วยชูรสชาติอาหารให้แซ่บนัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
รสนี้ดีต่อเจ
ตลอดกินเจ ช่วงเจจานเด็ด ขอมอบ gift set ซอสปรุงรสอาหารตราภูเขาทองให้กับทางร้านอาหารเจบ้านต้นถั่วค่ะ
เทศกาลกินเจร้านนี้ต้องมาเพราะมีเจจานเด็ดตลอดกินเจมั่นใจในความอร่อยค่ะ อร่อยแบบนี้เราขอปักธงเจจานเด็ด
ลงไปแบบนี้นะครับที่ร้านบ้านต้นถั่วบอกเลยนะครับว่ารสนี้ ดี ต่อเ จ มันดีจริง ๆเนอะ ดี ต่อเจ ใช่อยากทานเลยส้มตำเจเมื่อ กี้นะน่าสนใจนะคุณผู้ชม